ในช่วงที่ผ่านมานะครับประชาชนคนไทยอยู่ในช่วงของความโศกเศร้า
รวมทั้งเรื่องของเศรษฐกิจเองก็ไม่ฟื้นตัว
ส่งผลให้ยอดงบโฆษณาในช่วงที่ผ่านมาลดลงไปร้อยละสี่สิบครับ
บริษัทนิวเซ่นประเทศไทยรายงานภาพรวมของเม็ดเงินโฆษณา
สื่อต่างประจำเดือนตุลาคม
ทีวีดิจิทัลลดลงไปร้อยละสี่สิบเจ็ดนะครับ
วิทยุลดลงไปร้อยละ๔๐

แก่สื่อโฆษณากลางแจ้งเพิ่มขึ้นไปกว่า
และสื่อโฆษณาในห้างเพิ่มขึ้นร้อยละ
ส่วนภาพรวมของโฆษณาในรอบ สิบ เดือน
หรือว่าตั้งแต่มกราคมจนถึงตุลาคมปีนี้
มีมูลค่ากว่า เก้าหมื่นสองพัน ล้านบาท

คิดเป็นมูลค่าที่ลดลงไปกว่า สองพัน ล้านบาทครับ
รองลงมาก็เป็นแมกกาซีนลดลงไปกว่าร้อยละ

แล้วก็วิทยุลดลงไปร้อยละสามนะครับ
ส่วนสื่อที่เติบโตที่สุดได้แก่สื่ออินเทอร์เน็ตครับกว่าร้อยละ
ถัดมาก็เป็นสื่อโฆษณากลางแจ้งร้อยละ

ขณะที่สื่อทีวีดิจิทัลเติบโต
หนึ่งศูนย์ หรือมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท
นายปรเมฆรัชชัยบุญเป็นประธานกิติมศักดิ์สมาคมโฆษณาแห่งประเทศไทยก็ระบุว่า
สาเหตุที่เม็ดเงินโฆษณาลดลงเนื่องจากว่าสภาพทางเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่
รวมทั้งประเทศไทยก็อยู่ในช่วงของภาวะความโศกเศร้า
ดังนั้นงบโฆษณาในปีนี้จึงไม่สามารถจะวัดผลได้ครับ
เนื่องจากว่าไม่ได้อยู่ในช่วงสถานการณ์ปกติ
เจ้าของสินค้าเองก็ไม่สามารถจะลงสื่อกระแสหลักได้
ส่งผลให้โฆษณาไหลไปที่สื่อออนไลน์เพิ่มมากขึ้น
คาดว่าปีหน้าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติครับ
Subscribe ไทยรัฐทีวีที่นี่เลยครับ แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยงรวมทั้งชมรายการดีๆอีกหลาย